เอาละมาตรวจสอบเรื่องของรายละเอียดกันบ้างนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันไปแล้วค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมเอามาเริ่มต้นในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์วันนี้เนี่ยนะคะ
เรื่องของการฆ่าปาดคอสาวฮาตาริ
เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ก็มีคำสั่งให้เร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชาวพม่าที่อาจจะเป็นผู้ก่อเหตุ
ฆ่าปาดคอสาวย่านสแหมดำบางขุนเทียนนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถออกหมายจับนำตัวมาลงโทษได้ในเร็วนี้ค่ะ
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบานสแมดำ
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของคดีที่คนร้ายก่อเหตุฆ่าปาดคอ
นางสาวทุเรียนรอดคำทุยชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
สาวโรงงานแห่งหนึ่งย่านบางขุนเทียน
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้พบศพในสภาพเปลือยกาย
แล้วก็อยู่ในซอยสแกงาม ยี่สิบหก ห่างจากโรงเรียนสแกงามประมาณ สามสิบ เมตร
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าของวันศุกร์นะคะ
โดยพลตำรวจโทสานิทก็เปิดเผยค่ะ
ว่าตำรวจทราบข้อมูลบุคคลต้องสงสัยชาวพม่าแล้ว
และอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
พร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามเส้นทางที่คาดว่าจะใช้ในการหลบหนีค่ะ
ส่วนชนวนการก่อเหตุก็เป็นไปได้หลายเรื่อง
ทั้งเรื่องความขัดแย้งเรื่องชู้สาวชิงทรัพย์หรือว่าเรื่องอื่นนะคะ
แต่จากการตรวจสอบร่างกายผู้เสียชีวิตเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็จะต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งค่ะ
ขณะที่ทางด้านผู้ที่พบศพก็เล่าว่าได้ขับรถมาที่ถนนสายนี้ตามปกติ
บังเอิญพบผู้ตายนอนอยู่ในสภาพเปลือยกาย
โดยมีเสื้อผ้าวางอยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นหุ่นหรือเปล่านอนอยู่
จึงพยายามเดินเข้าไปใกล้แต่ก็พบว่าเป็นร่างของคนจริง
ก็เลยตั้งสติแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจทันทีค่ะ
รอบแรกเลยเห็นรอบแรกแวบแรกว่าจะเป็นหุ่น
ก็จอดรถจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปหาเดินเข้าไป
เพื่อจะมองว่าเป็นหุ่นหรือว่าเป็นคน
ปรากฏพอมองเข้าไปใกล้แล้วมันเป็นคนแน่นอนเลย
พอเป็นคนปุ๊บพี่ก็ตั้งสติแล้วก็เดินไปที่รถใหม่
แล้วก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ถ้าเป็นพี่เขาน้องเขาลูกเขาคุณจะคิดยังไง
เพราะการที่คุณทำเนี่ยโหดมากเลยทำอย่างนี้โหดมากเลย
ปาดคอแทงเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่พี่ว่า ไม่น่าให้อภัย
ด้านพันตำรวจตรีธนงศักดิ์เพชรประกอบพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานสแหมดำก็ได้เปิดเผยนะคะ
หลังจากที่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติม
โดยบอกว่าขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัวนายเนมีน
ชาวพม่าผู้ต้องสงสัยที่ทำงานที่เดียวกันกับผู้ตายค่ะ
ซึ่งมีพยานบุคคลรวมถึงกล้องวงจรปิด
เห็นว่าผู้ตายนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายเนมีน
ออกไปจากโรงงาน เมื่อเวลาประมาณสองทุ่มของวันก่อนที่จะเกิดเหตุ
ก็คือสองทุ่มของวันพระรหัสบดี
แล้วก็ยังพบด้วยนะคะว่ามีการยื้อยุดกัน
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็หายตัวไปไม่มาทำงานค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจยังไม่ตัดทิ้งนะคะคุณผู้ชม
ก็คือเหตุทะเลาะวิวาสกับเพื่อนร่วมงาน
ในลักษณะที่ว่ามีปัญหากันกับเพื่อนร่วมงานนะคะนะครับ
แต่ว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้นะฮะก็
หลังจากที่ทางตำรวจเข้าไปขอข้อมูล
จากเพื่อนร่วมงานคนอื่นก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้

มีการพูดคุยกันตามปกติ
ในวันที่เกิดเหตุแล้วก็นายมิ้นเอง
ก็มีภรรยากำลังตั้งคันอยู่แล้ว

ก็กลับไปที่พักก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

ว่าที่ผ่านมานางสาวทุเรียน

นอกจากนี้นะฮะนายมีนที่เคยทำงานที่โรงงานแห่งนี้

และถึงจะกลับมาเป็นพนักงานใหม่อีกครั้ง

นี่คือเพื่อนร่วมงานของทั้งสองคนเนี่ย